คุณผู้ชมเห็นเขาไปมูเตลูเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
มูคนนั้นก็ปังเหมือนอย่างกับหนุ่มคนนี้เลยนะ
หนุ่มภูริคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะเห็นลุคแบบนี้
เขาก็เป็นสายมูตัวพ่อเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คืออย่างนี้นะพี่ภูริเนี่ยเขาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
เรื่องมูเตลูเนี่ยเป็นเรื่องของการหาที่พึ่งทางใจไง
เวลาที่เรามีเรื่องทุกข์ใจหาทางออกไม่ได้เราก็ต้องไปมูเตลูนี่แหละ
ความสบายใจเนอะ ใช่ค่ะคือหากเราคิดที่จะลุกออกจากบ้านไปไหว้พระ
เขาก็บอกว่าเท่ากับคิดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นพี่ภูริว่าอย่างนี้นะ
ส่วนถ้าใครมองว่ามันเป็นเรื่องงมงายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
แล้วแต่จะคิดเลยคือใครทำแล้วสบายใจก็ทำไปแต่ขออย่างเดียวค่ะ
ขออย่าก้าวล่วงเรื่องความเชื่อของใครเลย

เรื่องมูเตลูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็เชื่อนะครับ
จริงจริงไหว้ขอพรไหว้ขอพรมีคนบอกว่าเฮ้ยต้องไปแบบล้างเลิ้งอะไรอย่างนี้นะ
เราก็ช่วยจะให้ดวงดีขึ้นในช่วงที่ดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น
ก็แค่ไปไหว้พระขอพรเสริมความมั่นใจความสบายใจให้กับเราดีกว่า
ก็คิดว่าเออถ้าไม่ดีก็ไปทำบุญอย่างน้อยมันก็ได้เริ่มให้เรากลับมาทำอะไรดีจากเดิม
ขึ้นมาจากเก้าอี้หรือแบบลุกมาจากโซฟานั่งดูซีรีส์อย่างเดียวก็ขยับตัวหน่อยอะไรอย่างนี้